คุณผู้ชมคะมาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
มีเด็กชายอายุแค่เจ็ดขวบเองค่ะตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าน้องไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็ว่าวตกลงไปในน้ำ
น้องพยายามจะเก็บว่าวแต่ว่าลื่นตกลงไป
แล้วก็น้ำเนี่ยลึกถึงแปดเมตรเลยนะคะก็พยายามที่จะงมร่างน้องขึ้นมา
และวินาทีที่แม่นะคะได้เห็นศพลูกเด็กชายอายุแค่เจ็ดขวบเองเนี่ยค่ะ
ก็ร้องไห้แทบขาดใจค่ะคุณผู้ชม
แม่แม่เดี๋ยวให้ ให้ญาติมาพาแม่ออกก่อนครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคงไม่ต้องบรรยายถึงความรู้สึกของผู้เป็นแม่นะคะ
รวมถึงพี่สาวยาด
พอนำร่างของน้องขึ้นมาแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะตำรวจสพตำบลทุ่งมนต์อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ได้รับแจ้งว่ามีเด็กจมน้ำในสระที่หมู่สามตำบลทุ่งมนต์
ทางตำรวจสภ.ตำบลทุ่งมนชุดประดาน้ำจากอาสากู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรัมย์จุดอำเภอปราสาท
ก็ลงพื้นที่ไปสระน้ำตรงนี้เป็นสระน้ำส่วนบุคคลนะคะ
กว้างสิบห้าเมตรยาวยี่สิบเมตรลึกแปดเมตรเลยค่ะ
ชานินได้ทุกทางอายุห้าสิบปีลุงของน้องที่จมน้ำอะนะคะ
น้องชื่อว่าเด็กชายวรินทรอย่านอนใจอายุเจ็ดขวบ
คุณลุงเนี่ยเล่าให้ฟังว่าหลานชวนเพื่อนค่ะ
สามคนไปวิ่งเล่นกันใกล้ใกล้สระน้ำเหมือนกับไปเล่นว่าวกันนะคะ
แล้วว่าวของเด็กชายวรินทรเนี่ยตกลงไปในสระน้ำ
ก็ตะโกนเรียกเพื่อนว่ามาช่วยกันหน่อย
ว่าวหน่อยว่าวตกน้ำเพื่อนกำลังวิ่งมาช่วย
แต่น้องก็พยายามที่จะลงไปในสระเพื่อเก็บว่าวก่อนนะคะ
ปรากฏว่าโอ้โหน้องก็ตกลงไปในน้ำอะนะคะ
ซึ่งจังหวะที่เพื่อนวิ่งมาจะถึงเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าไม่ทัน
คือคว้าตัวกันไม่ทันเพราะว่าน้องลื่นลงไปแล้วอะค่ะ
แล้วก็สระน้ำเนี่ยลักษณะคือมันเป็นชั้นแบบสโลปลงไปจนถึงก้นสระเลย
เพราะฉะนั้นคือถ้าลื่นลงไปเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่เท้าจะแตะพื้นได้เลย
กว่าจะถึงก้นสระที่ความลึกแปดเมตรนะคะแล้วก็น้องก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลย
เด็กที่เห็นเหตุการณ์นะคะก็เลยรีบวิ่งไปบอกลุงของเด็กที่เสียชีวิตให้รีบมาช่วย
แล้วก็เรียกให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นมาช่วยกันด้วยแต่สุดท้ายก็งมหากันไม่เจอนี่ค่ะ
ลักษณะการเกิดเหตุเป็นแบบนี้นะคะคือน้องก็พยายามจะลงไปเก็บว่าวของตัวเองอะ
ที่มันตกลงไปในน้ำเนี่ยจังหวะนี้ค่ะแล้วน้องลื่นเพื่อนก็คือยังวิ่งมาไม่ถึงตัว
พอเพื่อนถึงนี่น้องคือลื่นตกไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็ช่วยกันไม่ทัน
ใช่ค่ะเพราะว่าพอลงไปข้างในในน้ำปุ๊บมันเป็นสลบลงไปจนถึงก้นบ่อเลยนะคะ
พอลุงมาถึงก็งมหากันไม่เจอชาวบ้านก็ไม่เจอเลย
ต้องไปแจ้งทีมชุดประดาน้ำจากอาสากู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรัมย์จุดอำเภอปราสาทมาช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน
สุดท้ายก็ไปงมเจออยู่ใต้สระน้ำเลยค่ะแล้วก็นำศพขึ้นมา
แม่เนี่ยนะคะใจแทบขาดตะโกนร้องเรียกชื่อลูกชายตลอดเวลา
ร้องไห้แบบน้ำตาจะเป็นสายเลือดนะคะแล้วก็ช็อตที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

ยังไม่ได้ตัด แม่แม่แม่เดี๋ยวให้ ให้ญาติมาพาแม่ออกก่อน
คุณผู้ชมคะร้อยตำรวจเอกฉันทวัฒน์จันเกียรติกรพนักงานสอบสวน
สพตำบลทุ่งมนต์ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะไปเก็บภาพเก็บข้อมูล
ทางญาติของน้องที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ก็เคลื่อนศพของน้องนะคะให้กับญาติประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ